คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่สมุทรปราการค่ะ

ถูกคนบุกมาที่บ้านสี่คนมารุมทำร้าย

เขาบอกว่าสาเหตุมันเกิดจากเสื้อตัวเดียวค่ะ

ขาซอยวัดบางย่าแพรกพื้นที่สพสำรงใต้สมุทรปราการ

ถูกวัยรุ่นสี่คนบุกมาทำร้ายถึงบ้าน
ถูกมีดฟันเข้าชายโครงขวา
แผลยาว สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
ฝ่ามือข้อมือที่ศีรษะ

ในบ้านมีร่องรอยการต่อสู้ที่ชั้นล่าง

กัดฟันวิ่งหนีพาร่างโชคเลือด

ท้าทายกันผ่านเฟซบุ๊กอยู่บ่อย

วันนี้คุณพัชรวริน

ก็ไปที่บ้านที่มันเกิดเรื่องคราบเลือดยังเต็มเลย
พ่อของในแบงค์คนเจ็บพ่อชื่อว่าในชะลออายุสี่สิบเก้า
บอกว่าค่ำเมื่อวานพ่อกินข้าวอยู่ลูกชายอยู่ในห้องน้ำ
ปกติก็ล็อกประตูหน้าบ้านนะแต่เมื่อวานแหมไม่ได้ล็อกประตูบ้าน
วัยรุ่นชายสี่คนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบมายืนอยู่หน้าบ้าน
แล้วถามว่าพ่อแบงค์อยู่ไหม
จังหวะนั้นแบงค์ลูกชายพ่อเปิดประตูห้องน้ำออกมาพอดี
วัยรุ่นกลุ่มนี้มันเห็นมันกรูเข้าไปเลยครับ
พ่อยืนอยู่นะมันไม่สนนะกรูเข้าไปเลยเงื้อมีดฟันเลย
ลูกวิ่งหนีกลายเป็นถูกรุมทำร้ายจนได้
พอตั้งสติได้นะคะก็พยายามไปช่วยลูก
แต่อีกฝ่ายนึงมากันตั้งหลายคนพ่อก็ช่วยได้ไม่เท่าไหร่
เห็นลูกถูกรุมทำร้ายต่อหน้าต่อตาถูกมีดไล่ฟัน
ลูกต้องวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่บ้านแม่เลี้ยงถึงรอดมาได้
พ่อคือพูดไปจะร้องไห้ไปคือเห็นลูกถูกทำร้ายต่อหน้าต่อตา
แล้วก็พ่อบอกว่าถ้าปมเหตุมันเรื่องเสื้อตัวเดียวเนี่ยนะ
มันเกินไปไหมเนี่ยมันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า ยามฆ่าด้วยบุกรุกด้วยเนี่ย ไอคนที่มีเรื่องเนี่ย มันต้องรู้จักผม มันต้องเคยมาบ้านผม มันไม่เรียกผมพ่อหรอก ก็คุยเมื่อคืนบอกแบงค์สู้ลูก แต่พ่อไม่แจ้งความนะ

เลี้ยงของแบงค์บอกว่าได้ยินเสียงแบงค์ตะโกน
บอกป้าตายช่วยด้วยนะพอสิ้นเสียงเนี่ยไปเห็นแบงค์นะฮะล้มลง
เลือดไหลเต็มไปหมดก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
คือทาง แม่เลี้ยงของแบงค์บอกว่าแบงค์เนี่ยเขาทำงานเป็นรอปภนะครับ
ตั้งใจทำงานดีนะไม่เห็นมีเรื่องกับใครนะครับ
ส่วนพื้นถนนหน้าบ้านเนี่ยนะฮะยังเจอพวก เส้นผงเส้นผมนะฮะ
ว่าจะเป็นของแบงค์ที่ถูกฟันที่ศีรษะแล้วผมนี่กระจุยหลุดอยู่นะครับ
แฟนสาวของแบงค์นะครับอายุสิบเจ็ดนะสมมุติชื่อน้องครีมนะฮะ
ครีมบอกว่าเหตุที่แบงค์เนี่ยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บขนาดนี้เนี่ย
เนื่องมาจากสองเดือนก่อนตอนนั้นครีมบอกว่าครีมไปบ้านเพื่อนนะ
เพื่อนชื่อบีบีเนี่ยเห็นครีมใส่เสื้อแขนยาวสีน้ำเงิน
บียืมไปใส่แล้วบีไม่ถอดคืนฮะ จนต้องคอยทวงถาม
แล้วเมื่อวานนี้ก็เลยถูกบุกมาทำร้าย ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
มีผู้ชายสวมเสื้อแขนยาว นะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีขาวสองคน
ขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมา มาที่หน้าโรงงานที่แบงค์ทำงานอยู่
วนมาดูสองรอบนะครับคาดว่ามาดูลาดเหล่า รอบแรกเนี่ยสิบแปดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีเมื่อคืนนี้
ค่ำนะเมื่อวานนี้รอบสอง สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสามนาที พอเห็นว่าแบงค์เลิกงาน
ก็ขี่มุ่งหน้าตรงไปทางบ้านของแบงค์ครีมบอกจำได้
หนึ่งในนั้นก็คือแฟนของบีแหละบีที่

กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งที่เราได้
มานะครับเป็นช่วงหลังจากเกิดเหตุนะฮะช่วงสองทุ่ม
นะครับ จักรยานยนต์ต้องสงสัยคาดว่าเป็นสองคนในกลุ่มที่
รุมทำร้ายแบงค์ ขี่ซ้อนกันมาเหมือนกันไม่เปิดไฟหน้านะฮะ นี่ไม่เปิดไฟหน้านะครับ
คาดว่าเป็นช่วงหนีนะครับ หลังเกิดเหตุนะฮะครีมบอกตัดสินใจขี่จักรยานยนต์
ซ้อนสามไปกับเพื่อน เพื่อจะไปหาบีเลยนะอ่านี่ฮะ แต่บีไม่อยู่บ้าน ครีมบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยมีแชทข่มขู่มาจากหนึ่งที่เป็นแฟนของบีนะบอกเดี๋ยวไปเจอเองที่บ้าน เดี๋ยวจะ
ไปเจอที่บ้านอ่านี่ฮะก็ไม่คิดว่าจะมาแล้วมาบุกทำร้ายแบบนี้นะฮะถึงขั้นแบบสาหัสกันเลย
มันไม่ควรทำอยู่แล้วพี่ถ้าขนาดนั้นก็ไม่ควรทำต่อให้เป็นเรื่องอะไรเขาไม่มีสิทธิ์เข้ามา
แบบนั้นแน่นอนเรื่องมันเกิดแค่เสื้อเลยแล้วฝ่ายหนูเขาก็ อย่างนี้แหละค่ะ อยากฝากอะไรถึงคนก่อเหตุไหม
ก็แฟนหนูเขาทำงานนะพี่ มัน ไม่ไม่ มันไม่ควรทำแบบนี้ใช่ นี่บีบอกมีแชทมาก่อน แชทส่งมาบอกเดี๋ยวจะไปเจอที่บ้าน อืม

เขาพิมพ์มานี่นะ บอก หาเจอแล้วบอกด้วยนะ
ไม่เจอเดี๋ยวไปหาเองนี่อีกฝั่งหนึ่งเขาบอกไม่เจอ เขาบอกหมาฆ่าไปแล้วมั้ง
โอ้โหนี่ฝั่งนั้นเลยบอกไม่เจอเดี๋ยวเราเจอกัน อีกฝั่งบอกรีบมานะ
อีกฝั่งบอกไม่ต้อง ได้เจอแน่ อีกฝั่งบอกเดี๋ยวรอ ไม่ต้องรีบได้เจอแน่ ก็ท้าทายกันผ่าน
ข้อความอย่างนี้ไงคะ คงถามเรื่องเสื้อบอกหาเจอแล้วบอกด้วยนะ ฝั่งนี้
ไม่เจอหมาคาบไปแล้วมั้ง โอ้โหท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ใต้นะครับเจ้าของพื้นที่นะครับวันนี้ก็ลงพื้นที่หาหลักฐานต่าง
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายที่ทำร้าย
จะหลบหนีไปเบื้องต้นเนี่ยรู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
กำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดี
ส่วนแบงค์ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่นะฮะแต่อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ถ้าเกิดอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ทำนะ ยังไงก็ไปหาตำรวจสภ.สำโรงใต้
จะเป็นบีหรือว่าเป็นหนึ่งอะไรแฟนของบีที่ทางฝั่งแฟนของแบงค์เขาบอกใช่ไหม
ถ้าไม่ได้ทำก็ไปหาเขาซะ หาตำรวจบอกว่าเออผมไม่ได้ทำอะไรก็ว่ากันไป ใช่ค่ะ